เดี๋ยวจะมีการประกาศออกมาหลังจากจบ

หลายชาติมีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีความ
ชัดเจนถึงขนาดมีผู้เล่นโคต้าอายุเกินเรียบร้อยหมดแล้วแต่
ของไทยเองเนี่ยหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้ฝึกสอน
มีการปรับโปรแกรมลีกด้วยนะครับล่าสุดก็เห็นบอกเอาไว้
นะครับว่า น่าจะมีการประกาศรายชื่อกันหลังจากที่จบไทยลีก
นัดที่ยี่สิบแปดก็คือวันอาทิตย์นี้นะครับแล้วจะดูว่าสโมสรไหน
สามารถปล่อยตัวนักกีฬามาได้บ้างแต่จริงก็คอนเฟิร์มมาแล้ว
เป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเรียกเก็บตัวในวันจันทร์ที่สองพฤษภาคม
นะครับนักเตะที่เสร็จภารกิจกับต้นสังกัดไม่ต้องเล่นเกมนัดสุด
ท้ายของไทยลีกวันพุธที่สี่พฤษภาคมก็ซ้อมได้เลยนะครับส่วน
ที่เหลือก็ตามมาสมทบทีหลังส่วนโค้ชก็ยังคงเป็น
มาโนโพลกิ้งเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามกระแสข่าว
ที่ออกไปก่อนหน้านี้ส่วนการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก
เมื่อวานในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ อีกหนึ่งตัวแทนอย่างกวางซง
มหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดลงเล่นเกมที่สองพบกับวิเซล
ส่วนวิโซโกเบเนี่ยก็ชนะคิดฉีมา สองหนึ่ง นะครับในกลุ่มนี้มีแค่สามทีมเท่านั้น
นะครับจะเล่นแค่สี่นัด ซึ่งก็เป็นเกมที่เชียงรายเองเนี่ย
โอ้โหเจอยิงถล่มไปเละเทะเลยนะครับถึงหกต่อศูนย์นะครับ
ก็ได้ประตูแต่ละลูกเนี่ยเป็นการเจาะทางลึกเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกนะครับ
หนีสองลูกทางฝั่งของโกเบแล้วก็ลูกนี้ครับ
ลูกสามก็มาอีกครับ สามศูนย์นะครับ
สองประตูแรกก็ได้จากทางยูยะโอซาโกะนะครับลูกสองเนี่ยก็เป็นทาง โคยะยูรุกินะครับ
ลูกสามก็เป็นทางยูตะโกเกะแล้วก็ อีกหนึ่งลูกนะครับ
ลูกสี่เนี่ยก็ยูรุกินะครับคนเดิมนะครับ
จากนั้นเนี่ยครึ่งหลังมาได้อีกนะครับสองประตูจากทางลินคอนดอสซันโตส
แล้วก็เลโอโอซากินะครับจบเกมก็หกศูนย์
นัดต่อไปเนี่ยยี่สิบห้าเมษายนนะครับ
ในวันจันทร์เชียงรายยูเนเต็ดจะพบกับวิเซอร์โกเบอีกหนึ่งนัดนะครับ
ในช่วงเวลาสามทุ่ม ส่วนความเคลื่อนไหวของไทยลีกสุดสัปดาห์นี้ครับ
เป็นการลุ้นอันดับสามเพื่อชิงโควต้าไปแข่งขัน เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
รวมถึงโปรแกรมหนีตกชั้นของทีมต่างก็ไปดูกันหน่อยนะครับ
อย่างวันนี้เนี่ยห้าโมงครึ่งมีโปรลิสเทโรเจอกับประจวบนะครับ
คู่นี้หนีตกชั้นนะครับแล้วก็มีหกโมงเย็นสองคู่
ส่วน ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ หกโมงเย็นเมืองทองเจอกับทาง
คอกยูไนเต็ดแล้วก็อีกหนึ่งคู่เนี่ย
หนีตกชั้นกันโดยตรงแล้วก็คาดว่าอาจจะมีอีกหนึ่งทีมที่ตกชั้นอย่างเป็นทางการในซีซั่นนี้ต่อจากเชียงใหม่ยูไนเต็ดในสัปดาห์นี้เลยนะครับ